สนุกสนานกันต่อเลยดีกว่าดิฉันขอซ้อม
จากร้องเพลงที่จะต้องไปฝึกแล้ว

ค่ะเห็นซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้วนี่

อยากจะบอกเลยคุณผู้ชมว่าข่าวเรื่องของการแข่งขันตำส้มตำลีลา

คราวนี้เขาบอกว่าเป็นการชิงครกทองคำ
ด้วยสำหรับการแข่งขันส้มตำลีลาในครั้งนี้

อันนี้แบบซอฟ นี่แค่น้ำจิ้มใช่ไหม

ลีลาโอ้ยแค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วคุณค่ะ

ภายในงานไหว้พระธาตุบุญเดือนสามตามรอยพ่อค่ะ
จัดขึ้นที่วัดโพศีธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์

ก็งัดลีลาเด็ดมาเอาชนะใจคณะกรรมการกันนะคะ
เพื่อหวังที่จะช่วงชิงรางวัลสุดล้ำค่านั่นก็คือ
ครกทองคำจากนายอำเภอรัตนบุรีนั่นเอง
ศึกชิงครก โดยเฉพาะทีมนี้ก็คือทีมจากตำบลน้องบัวทอง
มาในชุดแฟนซีค่ะสร้างสีสันด้วยลีลาที่เล่นใหญ่จัดเต็ม
เรียกเสียงฮาได้เป็นอย่างดีเลยเป็นชุดลิเกผสมผสานด้วยนะคะ

มีมีอีกมีอีกนี่แล้วนี่ล่ะน้องไปต่อ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสร้างความสนุกสนานแล้วก็หวาดเสียวสุดเลย
เมื่อสักครู่นี้คือทีมที่สี่จากหมู่ที่หนึ่งตำบลธาตุ
จับตาดูให้ดีนะมีทั้งตีรังกาเล่นกายกรรมอะไรมากมายเลย

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมไปดูดูภาพไปเรื่อยแล้วกัน

นี่ ไม่ธรรมดาโอ้ตายแล้ว
ตำกันครกแทบแตก

ถ้าประเทศจีนมาเห็นเนี่ยน่าจะขอยืมตัวไปโชว์กายกรรมเปียงยาง

โอ้ตี ลังกาหมุนติ้ วติ้วเลยโอ้ตายแล้ว

ตกไปอยู่ที่คุณผู้ชมนะคะ

โอ้โหแบบนี้ผมว่าคนที่ลำบากที่สุดคือกรรมการ

ลงสากแถมยังต้องมาตัดสินให้คะแนนกับแต่ละทีม
ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยสูสีจริง
ใช่แล้วคือต้องบอกว่าลีลาโยนสากเมื่อสักครู่นี้ทำเอาคุณผู้ชมโอ๊ย
ลุ้นเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะหล่นหรือเปล่านะคะ

อยู่ที่การประกาศผลรางวัล

ต้องบอกว่าการประกาศผลรางวัลเนี่ย

คือพิธีกรเขาประกาศรางวัลให้หมู่ที่แปดชนะ
แต่หมู่ที่แปดเนี่ย มีอยู่สองหมู่ คนละตำบล ทำให้ทีมหมู่แปดตำบลหนองบัวทองเนี่ย
ดีใจเกอร์เงิบกันไปเลย
คือตอนชนะเนี่ย อ๋อก็คือเข้าใจว่าตัวเองชนะ

ดับฝันเลยนะพอบอกว่าแปดไหนคะ แปดไหนคะ

นี่ก็แปดค่ะนี่ก็แปด ก็ดีใจกันทั้งคู่ไม่รู้ใครชนะกันแน่
ก็ต้องมีคนเงิบกันไปนะคะงานนี้นะคะ
ส่วนผู้ที่ชนะก็คือจะได้รับรางวัลเป็นครกทองคำนั่นเองค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้รับครกเงิน
และรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับครกทองแดงกลับบ้านไปค่ะ
กลับไปตำส้มตำกันที่บ้านอารมณ์เหมือนชิงเหรียญโอลิมปิก
สามรางวัลเอากลับไปตั้งโชว์แล้วก็ไปซ้อมตำกัน
ปีหน้ามาคว้าแชมป์ใหม่ แต่เห็นแบบนี้ก็
ชนะใจคนดูไปนะ ใช่แต่ว่าดิฉันเห็นอย่างนี้ตอนแรกว่าจะลงแข่งด้วย

ไปฝึกใหม่น้องใบตอง ไม่สู้บาย
ผมว่าก็ปีหน้าปีนี้มีแปดทีมใช่ไหม